พูดถึงต้นไม้พูดถึงแอคทีวิตี้คนนี้เลยค่ะ
นางเอกซุปเปอร์สตาร์ในดวงใจของดิฉัน
น้องยายาอุรัสยาคุณผู้ชม
เธอจะรีวิวกิจกรรมต่างในรอบเดือน
มาแล้วจ้ะเดือนพฤษภาคมมาแล้วนะคะ
คราวนี้น้องยายาปล่อยเป็นคลิปเลยคุณผู้ชม
รวบตึงกิจกรรมต่างทุกอริยบทนะคะ
หลายคนบอกว่าจะมีพี่ณเดชน์หรือเปล่า

ต้องงงนะว่าเอ๊ะทำไมมันกุกกักอะไรหรือเปล่า

ตลอดทั้งเดือนนะนะ ใช่นะคะ
รวมรวมกิจกรรมทั้งหมดเลยน่ารักจริงคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับน้อง
น้องหมาสุดน่ารักชื่ออันแสนยาวนะคะ มอนสเตล่าด่างสุดฮอตนะคะ ต้นไม้ที่เธอรัก
แล้วก็อีกต่างมากมายค่ะคลิปความยาวทั้งหมดสามสิบแปดวินาทีนะคะ
แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ฟินกันไปนะคะ
เพราะแน่นอนนะคะมีพี่แบรี่มีบักเขียวเนี่ยแหละค่ะอยู่
เป็นเพื่อนน้องยายาตลอดนะคะและนี่คือยายากับพฤษภาของเธอ
ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย
เนี่ยอย่างที่เชอรี่บอกพี่แจ๊คว่าพี่แจ๊คต้องไปหัดปลูกต้นไม้
ต้นแรกที่พี่แจ๊คควรหัดจะปลูกเลยนะนั่นก็คือต้นรัก
เพราะว่าน้องยายาเขาปลูกต้นไม้ถึงเขาจะไม่ได้ปลูกต้นรัก

ใช่นะคะอย่างรูปล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ
รูปนี้น่ารักนะคะแล้วก็จับตาดูให้ดีค่ะ
อาจจะทำให้ยอดของราคามากขึ้นด้วย
คุณผู้ชมภาพนี้นั่นเองนะคะก็เป็นภาพน่ารักค่ะ
เป็นน้องยายาเนี่ยค่ะใส่เอี๊ยมอยู่นะคะ
แล้วก็ผูกผมแบบนี้เลยนะคะผูกต้นไม้นะคะ
ริมระเบียงบ้าน

ดูซะก่อน ดูสิคะนะคะเรียกว่าโอ้โหสวยจริงคุณผู้ชมนะคะ
โอ้นะคะบ้านสวยขนาดนี้นะคะ

นี่นะคะเรียกว่าน่ารักและเอ็นดูมากจริงคู่นี้นะคะ
ต้นไม้เขาแพงนะคะก้านส้มนั่นน่ะอยู่บนโต๊ะเขานะคุณ

ต้นไม้ก็แพงไปแล้วชุดเอี๊ยมก็แพงอีกเหรอ?